Friday มา พอออกมา feedback เป็นยังไงบ้างคะ?

ไม่ใช่แค่เรื่องของจียอนคนเดียวจียอนก็เลยจำเป็นต้อง
ว่าเจียนจะได้ออกรายการนี้แล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะอ๋อโอเคไหม

อะไรที่มัน อืม แต่อย่างนั้นมันก็เป็นมุมมองความรักของเราในอดีตที่ได้ที่ได้ผ่านมาแล้ว เรามองอย่างนั้นไหม อย่างนั้นมันเป็นมุมมองความรักของเราในอดีตที่เราแบบผ่านมาแล้วได้เล่าออกไป อะไรนะคะ
ปีนู้นที่ผ่านมาเนี่ยเจียนก็ได้พูดในรายการแล้วว่าเจียน ก็สัมภาษณ์ด้วย ความโมโหอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การได้เปิดใจพูดคุยในครั้งนี้ถือว่าเป็นการโล่งเลยไหมครับ เรื่องที่เรายังไม่เคลียร์ อ่าทำให้เราโล่งเลย
ตอนนั้นก็แบบจริงจียอนกับพี่ยาก็แบบเคลียร์กัน
แล้วอะค่ะหมายถึงว่าเรื่องต่างนานาก็แบบทั้งสองฝ่ายก็แบบเข้าใจกันแล้ว

อันนี้คือแบบแค่แค่เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ว่าไม่มีการเจตนาที่จะแบบแชร์แบบพฤติกรรมต่างๆว่าแบบไม่ดีอะไรอย่าง
ค่ะ อย่างหลายคนก็มองมองว่าเหมือนออกมาแฉเขาในลักษณะ ไม่มี
ไม่งั้นไม่งั้นจียอนก็ไม่ไม่ต้องแจ้งพี่อาร์ตั้งแต่แรกแล้วสิคะ
ก็แบบได้คุยกันกับพี่อาร์เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะออกรายการ ก็เลยเจียนก็สบายใจแล้วก็พี่อาร์ก็สบายใจ
พี่ยาไลฟ์มาตั้งแต่ teaser ออกไปแล้ว ก็เลยก็เลยเห็นแล้วนะ teaser เนี่ยอย่างเงี้ยเราแบบอ๋อโอเคไหมก็แบบเดี๋ยวได้เออเดี๋ยวดู on air เต็มๆแล้วก็ดูด้วยนะอย่างเงี้ยแล้วพี่ยาก็โอเคเขาว่า ไงบ้าง
คำพูดที่เราพูดออกไปในรายการพี่อาร์เขาไม่ได้ติดไม่ได้ขัด

ไม่ค่ะ ก็ปกติ
กติใช่ค่ะ อย่างนี้กลัวไหมคะว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนใหม่ของพี่อาร์อะไรอย่างงี้ เหรอคะ
แต่ไม่มีอะไรนะจียอนกับพี่เป็นแบบพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ
ไม่มีอะไรไม่ต้องไม่ต้องเข้าใจผิดนะคะ.
อะไรอย่างจียอนล่ะคะเห็นก่อนหน้านี้เหมือนมีหนุ่มคุยกับหนุ่มๆด้วย
ก็ของหนู

ก็เป็นเป็นเพื่อนกัน

จริงๆไม่มีแฟน ตอนนี้จียอนก็ยังโสดอยู่ ใช่ จีบได้ค่ะ ค่ะ ได้โพสต์ คำคมความรักในไอจีด้วย เห็น โพสต์ คำคม ความรัก ในไอจี มีความหมายไหม ฮะ เห็นโพสต์คำคมใน ไอ จี เพื่อนกัน

ของเราเนาะ ที่เราโพสต์ในไอจีมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาใช่ไหมหรือยังไง ใครนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวค่ะไม่

ไม่ใช่ค่ะก็คือแบบคือความรู้สึกเฉย
ก็แบบคือแบบเรื่องคือแบบทำงานมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบอยากระบายความรู้สึกของหนูเฉยๆ

ว่า in love ก็เลยโพสต์